ครับ เอ้าชน
คุณผู้ชมครับ

เพื่อวัดของเรานะครับ

ตั้งวงดื่มเบียร์กันนะครับอย่างสนุกสนาน
แล้วก็ถ้านับแก้วเวียที่มีการชนกันนะครับ
ก็จะนับได้พระสงฆ์

ก็ไม่มีข้อมูลว่าพระในคลิปเป็นวัดไหนนะครับ

ชาวเน็ตก็เรียกร้องให้สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาตินะครับ
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบหน่อยว่าเป็นพระที่วัดไหนนะครับ